ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันเลยจ้าไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงลงมาแล้วอยู่ที่
หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่ค่ะคงที่อยู่ที่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูผลไม้กันหน่อยค่ะฝรั่งกิมจูนะคะยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูป สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์วันนี้อยู่ที่สี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม